หลายๆท่านเนี่ยก็จะได้ชมข่าวในเรื่องของคุณครูในเรื่องของ
ตั้งข้อครหาติฉินนินทามากมาย ทำไมผมถึงไม่ออก
มาพูดรู้ไหมครับ เพราะทุกท่านเนี่ย ก็ได้ชมสื่อข้าง
เดียว ดังนั้นวันนี้ผมจะเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าใน
สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยทุกท่านไม่ผิดนะครับ คนที่ให้สื่อ
ข้างเดียวเนี่ยบางทีอะท่านเสพสื่อแล้วท่านต้องคิด
พิจารณานิดนึงนะครับ เพราะท่านทุกท่านเนี่ยชมสื่อ
แล้ว เสพสื่อแล้ว ท่านก็คิดหนึ่งว่าอีกอีกคนหนึ่ง
เนี่ยเมื่อท่านวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาจะมีความรู้สึก
อย่างไรนะครับ ตัวผมเองเนี่ยให้อภัยและให้โอกาส
กับทุกท่าน ผมให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมให้กับ
ทุกท่านนะครับว่าผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยคิดไม่
หรอกครับ ทุกท่านคิดถูกในส่วนของท่าน แต่ในการคิด
เนี่ยมันทำลาย ความรู้สึกของอีกคนหนึ่ง นะครับ
ผมเป็นครู เป็นปูชนียบุคคล ผมจะทำอะไรนั้น ผม
ต้องคิดวิเคราะห์ แล้วการทำแล้วเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่สร้าง
ความเดือดร้อนกับคนอื่น ซึ่งผมตามหาลอตเตอรี่
ของผมที่หายเท่านั้นเองครับ ดังนั้นเนี่ยขอเรียนที่
แจงอย่างนี้นะครับว่าความจริงคือความจริงขอให้ทุก
ท่านนะรอความจริงก่อนนะครับ จึงวิพากษ์วิจารณ์ขอบคุณ
ครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของครู อยากให้พูดถึงหลัง
จากที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้แถลงไปเมื่อวานนี้
ซึ่งก็ระบุว่าสลากชุดนั้นเป็นของครูรู้สึกยังไง
บ้างครับ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ เพราะว่าที่ผ่าน
มาอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปแล้วว่าโดนกระแสโซเชียล
กระแสสังคมเยอะแยะมากมายนะครับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ
คดีของผมนั้นในส่วนที่เป็นผู้บัญชาการภาค
เจ็ดท่านก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับ เอ่อ ซึ่งใน
ส่วนของคุณลุงจรูญ เอ่อทั้งนักนักข่าวสื่อมวลชน
ได้มาหาคุณครูที่บ้านเนี่ย ก็มาสอบถาม โทรศัพท์
มาถามบ้างว่าคุณครู คุณลุงจรูญท่าน มีความ
ประสงค์จะเชิญคุณครูไปสาบานที่ศาลเจ้าพ่อหลัก
เมือง ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นี้คุณ
ครูต้องขอขอบคุณคุณลุงจรูนนะครับ เพราะว่าคุณลุง
จรูญก็ให้เกียรติที่เชิญไปสาบานตนที่ศาลเจ้าพ่อ
หลักเมือง ผมขอเรียนแจ้งอย่างนี้นะครับว่าคุณครู
ให้คุณลุงจรูญเนี่ยได้เก็บคำ สาบานเนี่ย ไปสาบานไว้
ที่ศาลตอนขึ้นศาลดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นศาล
แล้วก็มีคำสาบานตรงนั้นนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อครูไป
ถึงว่าเดี๋ยวขึ้นศาลแล้วก็จะมีการสาบานต่อ
หน้าศาลเหมือนปกติ ก็จะได้สาบานตอนนั้นด้วยซึ่ง ใช่ครับ
สาบานตน ครับที่บัลลังก์ซึ่งตอนนั้นคุณลุงก็ได้
สาบานอยู่แล้ว แต่ตัวของคุณครูเนี่ยได้สาบานไปหนึ่ง
ครั้งแล้วครับตอนขึ้นศาลตอนขึ้นสถาบันตนที่
ศาลแพ่งเมื่อเร็วๆนี้ครับ อืม ก็อันนี้เป็นคำชี้แจง
จากครูล่าสุด เนาะแล้ว ก็มี อ๋อ ครับ รวมถึงพยานด้วยครับ พยาน
ก็ได้สาบานตนไปแล้ว พยานที่เป็นแม่ค้าแล้วก็
หลายๆคนก็ที่ไปขึ้นศาลก็ได้เคยสาบานต่อหน้า
ว่า หลังจากที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดแถลงแล้วคุณครูจะรู้สึกอย่างไรเมื่อวานนี้
แต่ปรากฏว่าคุณครูเนี่ย ได้ขึ้นรถกระบะไปซึ่ง
มารับโดยที่แม้แต่ตัวคุณครูเองก็อาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่าอันนี้อยากให้คุณครูได้ช่วยชี้แจงหน่อยครับ ครับเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องทุกแขนงนะครับที่ให้เกียรติคุณครูไปรอที่หน้าห้องคุณครูกำลังสอนหนังสือนักเรียนแล้วก็ไปรอบางบางบางสื่อเนี่ยไปรอตรงช่วงเช้านะครับต้องขอบคุณนะครับที่ท่านให้เกียรติแต่ด้วยเอ่อเมื่อวานนี้นะครับก็จะมีสื่อหลายแขนงแล้วก็มีคนมามากมายดังนั้นเนี่ย ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าคุณครูเนี่ยได้
ทำหนังสือถึงผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองกาญ ขอความอนุเคราะห์ ให้ท่านส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อรักษาความปลอดภัยไปยังคุณครูและพยาน เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และท่านผู้กำกับก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยถึงตัวคุณครูเอง และก็พยานของคุณครูนะครับ ดังนั้นเมื่อวานเนี่ยมีเหตุการณ์คนมาเยอะแยะ
ก็ได้ประสานงานติดต่อทางโทรศัพท์ไปทาง ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่ก็ก็มารักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยให้ แล้วก็มารับกลับบ้านครับ ซึ่งคุณครูคิดว่าที่ทางตำรวจได้มารับกลับบ้านเนี่ย
เพราะว่าคุณครูดูแล้วว่าคนที่มารอหน้าห้อง ที่คุณครูสอนเนี่ยเยอะมากครับ อืมอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่มากเหนือไปกว่านี้ ไม่มีครับตำรวจทำหน้าที่ในการได้เอ่อ
คุณครูได้ขอความอนุเคราะห์ไป อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องอยากจะชี้แจง มีอะไรอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมจากนี้ไหมครับ
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นให้โอกาสครูปรีชาซึ่งถือว่านานๆทีมีโอกาสได้ พูดคุยเปิดใจแบบนี้นะครับ
จริงๆก็ไม่มีอะไรพูดนะ ต้องขอบคุณประชาชนทั้งประเทศนะครับ ตอนนี้
เรื่องกระแสเรื่องของลอตเตอรี่อลวน สามสิบ ล้านของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ทุกช่องแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจเป็นคดีตัวอย่าง นะครับ
เป็นคดีที่ บอกได้เลยว่าเป็นคดีจริงๆแล้วคุณครูคิดว่าคดีนี้
เป็นคดีที่เล็กๆ แค่คุณครูทำลอตเตอรี่หายนะครับ
แต่เรื่องที่ใหญ่โตแล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
นะเกิดเกิดจากก็ดีนะครับจากสื่อมวลชนต่างๆ
ซึ่งในทุกแง่ทุกมุมทำให้ทุกคนได้มีความรู้เรื่องกฎหมาย
มีความรู้หลายๆด้านนะครับ ว่าการที่เราจะมีเรื่องมีคดีความนั้น
เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง อะไรเรียกว่าคดีความ
อะไรเรียกว่าฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลย คุณครูเองก็ต้องมีการเตรียมตัว
ที่จะต้องเตรียมพยานหลักฐานต่างๆ ตามความเป็นจริง
เพราะมันเป็นเรื่องจริงครับ เราต้องเตรียมหลักฐานตามความเป็นจริงของเรา
และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน
เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานอย่างหนักเพื่อค้นหาข้อเท็จจริง
ความจริงจริงๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ค้นหาผู้กระทำผิดอย่างแท้จริงครับ
คุณครูครับมีจริงๆขออนุญาตอันนี้แล้วแต่คุณครูจะสะดวกนะครับ
มีประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยในตอนแรกเลยอยากจะให้ครูได้อธิบายว่า
สาเหตุที่คุณครูขอแบ่งในในตอนแรกนะครับ บอกว่าขอแบ่ง
สาเหตุนี้อยากให้คุณครูตอบสังคมว่าเหตุผลเพราะอะไรครับ
ที่จริงอยากจะเรียนแจ้งเรื่องนี้มาต้องนานแล้วนะครับ ซึ่งประชาชนหลาย ๆ ท่านก็คงทราบกันดีแล้ว
เอ่อเมื่อวันที่ทาง พนักงานสอบสวนได้เชิญคุณลุงจรูญและก็คุณครูเนี่ย
มาพบกันที่ สภ.เมืองกาญนะครับ ครับ
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ย ก็ได้ตกลงกันในเบื้องต้น
เนื่องจากคุณลุงเนี่ยไม่สามารถจำได้ว่าซื้อจากแม่ค้าคนไหน
แล้วก็คุณลุงเนี่ย ก็ ไม่สามารถที่จะระบุอะไรได้เลย
คุณลุงก็ พนักงานสอบสวนก็สอบถามรายละเอียดต่างๆ
คุณลุงก็ไม่สามารถตอบได้ แล้วดังนั้นเนี่ยคุณลุงก็
ทางพนักงานสอบสวนก็ให้ไปตกลงกันเองสองคนอีกห้องหนึ่ง
นะครับ ซึ่งห้องนี้ก็จะมีผมกับคุณลุง แค่สองคนเหรอ
กับรองผู้กำกับซึ่งท่านอยู่ด้วย ท่านก็ให้เราตกลงกันสองคน
ท่านก็เดินออกนอกห้องไป ให้เราตกลงกันสองคนว่า
ในกรณีแบบนี้ จะต้องทำยังไงกัน
ในฐานะเป็นคนชาวจังหวัดกาญด้วยกัน ในการตกลงครั้งนั้น
คุณลุงเขาก็ท่านก็ ในฐานะคนเมืองกาญจน์ก็คุยกันด้วยดีนะ
ท่านก็บอกว่า ผมก็บอกถ้าคุณลุงอะยินดี
หรือตกเอ่อตกลงว่าคุณลุงเก็บลอตเตอรี่ของคุณครูได้เนี่ย
คุณครูก็ยินดีตามข้อเงื่อนไขที่คุณลุงเสนอ ให้คุณลุงเสนอมาเลย
คุณลุงก็บอกห้าสิบห้าสิบ ก็คือสิบห้าล้านสิบห้าล้าน
ซึ่งผมก็คิดว่าเออในเมื่อเราก็โชคไม่ดีนะ
ที่ทำลอตเตอรี่หล่นหาย แล้วคุณลุงก็ก็โชคดีที่เก็บลอตเตอรี่เราไว้
ก็ถือว่าเขาเป็นพลเมืองดีที่ยังรักษาเงินไว้ให้ได้ ดังนั้นก็มีเงื่อนไขกันว่า
ถ้าคุณลุงเนี่ย สามารถที่จะยอมรับว่าตัวเองเนี่ย
เก็บลอตเตอรี่ได้จริง ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเลขคดี
ยังไม่ได้ลงอะไร ก็เพียงแต่ว่าพูดคุยกันธรรมดา
คุณครูมีแค่บันทึกประจำวันเท่านั้นเอง ถ้าคุณลุงยอมรับ
คดีเราก็ไม่ต้องมี เอ่อ เราก็ไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ต้องอะไร เราก็ตกลงกันเอง
เงินสิบห้าล้านน่ะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ก็คุณลุงเขาก็บอกท่านก็โอเคนะ
ท่านก็บอกเดี๋ยวไปปรึกษาภรรยาข้างนอกห้องก่อน ซึ่ง
ภรรยาของคุณลุงก็นั่งอยู่นอกห้อง หลังจากนั้นคุณลุงก็หายไป
มาณสักห้าประมาณห้านาที แล้วคุณหนุ่มก็เข้ามา
เข้ามาก็คุณลุงก็บอกว่าภรรยาก็ไม่ยอม เมื่อไม่ยอมปั๊บ
ทางพนักงานสอบสวนก็ต้องลงเลขที่คดีนะครับ
ก็มีดังนี้ครับ อืม อ่าคุณครูมีอะไรที่จะชี้แจงอีกไหมครับ
ที่เตรียมที่เตรียมไว้ ก็หมดแล้วครับ อยากมีอะไรอยากจะ
ฝากถึงคุณลุงจรูญไหม อยากจะฝากถึงสื่อจะออกกันไหมเนี่ย
ได้ครับได้ได้ได้ คือจะออกไหมเนี่ย
พี่แก้วถึงสื่อออกไหม อยากจะฝากถึงสื่อทุกแขนงนะครับ
สื่อเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีมากเลย ประชาชนรอ รอสื่อที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารต้อง
ดังนั้นสื่อที่ลงไปเนี่ยก็ถูกต้องหมดแล้วครับ แต่ถูกต้องแค่ด้านเดียว
บางทียังติดต่ออีกด้านหนึ่งไม่ได้ แต่ผมเข้าใจนะครับ
ว่าสื่อเนี่ยก็ต้องทำงาน มีสื่อบางสื่อนะครับ
มาที่โรงเรียนเทพมงคลรังสีเนี่ยมาที่โรงเรียนผมเนี่ย
มาหน้าห้อง แล้วก็ขออนุญาตผู้อำนวยการมาถูกต้อง
แต่กรรมขออนุญาตผู้อำนวยการเนี่ยเพื่อจะมาสอบถาม เอ่อ
ครูและนักเรียน แค่ยกตัวอย่างนะครับ
แค่นักเรียนหนึ่งคน นักเรียนสองคน ครูหนึ่งคน อืม ครับ
เพื่อสอบถามความคิดเห็นที่มีต่อครู แต่เมื่อเอ่อ
โรงเรียนได้เตรียมคุณครูไว้ให้เตรียมนักเรียนไว้ให้
เขาก็สอบถามจริงครับ แต่ทางสื่อเอ่อช่องเนี้ย
ก็ไม่กลับ สอบถามนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยครับ
ยืนสอบถามซึ่งมันกลายเป็นว่านักเรียนน่ะต้องมานั่งตอบคำถาม
แล้วนักเรียนอะสิบคนตอบไม่ดีหนึ่งคน
เขาก็เอาสิ่งที่ตอบไม่ดีน่ะ ไปบอกไปออกอากาศ
แต่เด็กที่ตอบดีเขาไม่ออกนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณครูมองว่า
สื่อต้องให้โอกาสทั้งสองข้าง แล้วก็เป็นกลาง
แล้วสิ่งต่างๆ ประชาชนจะได้เข้าใจให้ถูกต้อง
ซึ่งประชาชนก็ไม่ผิดหรอกครับ คนเสพสื่อ ดังนั้นฝาก
ฝากบอกสื่อทุกแขนงนะครับว่า เอ่อสื่อเนี่ย
เป็นผู้ที่เป็นกลาง แล้วก็มีอะไรก็
มีข้อข้องใจตรงไหนก็สอบถามทั้งสองฝ่ายได้ ขอบคุณครับ
ในส่วนความรู้สึกเองกับคุณลุงจรูนเนี่ยยังรู้สึกไม่ดีไหม
หรือว่ายังรู้สึกเหมือนเดิมก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรกันยังไง
ในส่วนลึกๆไม่ได้ไม่ไม่ได้โกรธคุณลุงเลยนะครับ ไม่ได้โกรธคุณลุงเลย
แล้วก็ไม่ได้โกรธคุณป้า เพราะว่าเกิดจากสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องเป็นราวและเป็นคดีกันขึ้นมา
แต่คนที่คุณครูโกรธนะครับ ก็คือสิ่งที่เขาเอาเอ่อ
เอาข่าวของเราไปลงแล้วมันไม่ถูกต้อง เช่น เขาบอกว่าเขามาสอบถามนักเรียนที่ที่โรงเรียนแรก
ปรากฏว่านักเรียนบอกว่าคุณครูปรีชาติดการพนัน ติดสุรา
แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าเนี่ยไปถามนักเรียนแล้วนะว่าคุณครูปรีชามี กินเหล้ามาโรงเรียนไหม
ซึ่งร้อยละแปดสิบบอกคุณครูปรีชามีกินเหล้ามาโรงเรียน อันเนี้ยถือว่าแรงไป
แล้วก็อยากจะเรียนชี้แจงว่าบุคคลเหล่านี้ ถือว่าเป็นคนที่ ใช้การสอบถามในเชิงลบ
ก็ขอให้เขาใช้ดุลพินิจแล้วแก้ไขใหม่ คนเราเนี่ยผิดได้นะครับ
แต่ต้องแก้ไขให้ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นอยากให้ครูชี้แจงในประเด็นนี้
ให้สังคมได้รับทราบเลยครับว่าจริงๆแล้วเป็นแบบนั้นไหมหรือเป็นยังไงครับ เดี๋ยวแป๊บนะ
ได้ ตัดได้ไหม แล้วหนูอะพี่สาวหน่อยปะ เดี๋ยวตัดก่อน

ได้ครับจริงๆอยากให้ครูได้อธิบายว่าเอ๊ะประเด็นนี้ที่มันเคยมีประเด็นก่อน
หน้านี้จริงๆแล้วความจริงมันเป็นยังไงครับ คือจริงๆแล้วว่า
อย่างที่ประชาชนเขาเขาเขาครหาครูเนี่ยนะ มันเกิดจากบุคคลน่ะที่ เขาเอาไปลงในทางที่เป็นลบอะ
จริงๆแล้วคนทุกคนน่ะ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
แต่ครูเป็นปูชนียบุคคล ครูเป็นแบบอย่าง และเป็นครูต้นแบบในหลายเรื่อง
ครูประมาณจะเป็นผู้ที่มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีมาตรฐานการทำงานนะครับ
จากประวัติของครูเนี่ยเป็นไม่เคยละทิ้งหน้าที่ราชการ
แล้วทำงานด้วยความรับผิดชอบสูง มีรางวัลเกียรติยศต่างๆรองรองรับ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่การันตีได้ว่าคุณครูเป็นคุณครูแบบไหน
เหล้ายาปลาปิ้งก็ไม่เคยไม่เคยกิน นะครับบุหรี่ก็ไม่เคยสูบ
แต่เขาลงไปหมดเลยนะครับ ติดเหล้าติดบุหรี่เล่นการพนันมีฐานะยากจน
ซึ่งในสิ่งที่เขาลงอะมันเป็นลบไปนะครับ
อยากให้สื่อได้คิดวิเคราะห์แล้วก็ไม่ได้โทษเขานะครับ
นี่ประชาชนเนี่ยที่เขา เสพสื่อเขามองข้างเดียวเขาก็เชื่อซึ่งประชาชนไม่ผิดนะครับ
ฝากฝากสื่อแล้วก็ฝากคนที่เข้ามาในโรงเรียน โรงเรียนเนี่ยยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
คุณครูก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็คุณครูทำหน้าที่การสอนนะครับ
ทุกวัน ที่ห้องโดยเฉพาะสื่อมวลชนก็ไปที่ห้องทุกวันนะครับ
อยากให้คุณครูได้ฝากถึง ชาวสังคมออนไลน์
ซึ่งอย่างตอนนี้ก็รับชมทางเพจของไทยรัฐอยู่เยอะ แล้วก็อาจจะมีการแสดงความคิดเห็น
ในทางลบบ้างคุณครูอยากจะฝากถึง บุคคลเหล่านี้อีกรอบหนึ่งนะหน่อยนะครับ
คืออยากจะฝากเรื่องของโซเชียลเนี่ยนะครับ โซเชียลเนี่ย
เคยสอนนักเรียนแล้วก็บอกนักเรียนเสมอว่านักเรียนโซเชียลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี
ให้นักเรียนใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่การโซเชียลเนี่ย
เอาไว้กันในการที่ติฉินนินทาว่ากล่าวด่าผู้คนเนี่ย
ผมคิดว่าใช้ในทางไม่ถูกต้อง ซึ่งข้อมูลที่แท้จริงอะ
ท่านอาจจะไม่ไม่รู้จักผมเป็นการส่วนตัว ท่านเห็นแค่คดี
ผมเคยบอกท่านหลายครั้งแล้วครับว่าคดีเนี่ยมันยังไม่ได้สิ้นสุด
ท่านต้อง มองคนที่หน้าตาเพราะคนหน้าตาแบบนี้
เป็นโจร คนหน้าตาแบบนี้ต้องเป็นดี คนเราเนี่ยจะดีไม่ดีอยู่ที่ใจครับ
อยู่ที่จิตใจแล้วอยู่ที่ คุณธรรมที่เขาได้รับ
ขอให้ ผู้บริโภคและคือเสพสื่อแล้วก็ใช้สื่อเนี่ย
ช่วยคิดวิเคราะห์ก่อนนะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกัน
มีอะไรมาสอบถามครูได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน
คุณครูเป็นอย่างไรนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มุมมองแล้วก็มองกัน
ขอบคุณครับ อืมเพราะว่าที่แต่เกิดเรื่องครูก็ยังคงหน้าที่เหมือนเดิม สอนทุกครับ
เพราะเชื่อว่าเราต้อง ครูมีหน้าที่เป็นครูต้องสอนนักเรียน
นักเรียนรอเราอยู่ วันหนึ่งครูสอนทั้งหมดน่ะ
สมมติว่าห้าชั่วโมงเนี่ยเด็กจะรอเรามาประมาณสองร้อยคน
ซึ่ง เด็กนะผู้ปกครองก็มีความคาดหวังว่าอยากได้ลูกอะ
ให้ลูกที่มาโรงเรียนเนี่ยให้มีความรู้ ครูก็จะต้องเตรียมความรู้ให้กับนักเรียน
เพราะเขาอยากรู้เขาจึงมาโรงเรียน การสอนให้คนที่ไม่รู้เนี่ย
ได้มีความรู้เนี่ย ถือว่านั่นแหละคือปูชนียบุคคลครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ครูพูดถึงเรื่องคดีที่จะดำเนินการต่อไปนิดนึง
ว่ามีความพร้อมมากแค่ไหนเอาเท่าที่ครูพอจะพูดได้อะครับ
การดำเนินการต่อไปนะในเรื่องของ คดีอาญา
อาญาแผ่นดินแล้วก็คดีแพ่ง ในส่วนแพ่งนั้นคุณครูก็ฟ้องแพ่งไปแล้วครับ
ส่วนอาญาก็เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตอนนี้การดำเนินทางทางทนายเป็นยังไงบ้างแล้วครับผม
ทางของเราก็มีพยานหลักฐานพร้อมครับ ที่จะดำเนินการ
เป็นข้อที่จริงเข้าสู่กระบวนการศาลครับ ก็ยืนยันว่าแม้ว่าจะสู้อีกนานขนาดไหนก็ยังพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมครับ เพราะเราคือของจริงของแท้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรจะพูดอีกนิดนึงไหมครับ ต้องขอขอบคุณทุกสื่อมวลชนนะ
โดยเฉพาะวันนี้ ช่องไทยรัฐทีวีและไทยทีวีสีช่องสาม ก็มาเอ่อ
ให้ครูเปิดใจต้องขอขอบคุณแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมคดีนี้
เป็นคดีที่เป็นมุมมองเป็นแง่คิดเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นคดีที่ต้องมีข้อเท็จจริงออกมาก่อนครับ
จึงจะฟันธงว่าคนไหนเป็นคนดี คนไหนเป็นคนไม่ดีครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ
พี่แก้ว โอไหม
สวัสดีครับ นี่ทีมงานใคร เนี่ยไม่ใช่พี่แก้วไม่ใช่โอ นี่ทีม ทีมแก้ว